คุณผู้ชมเวลายืมเงินใครไปต้องคืนนะคะหรือถ้ามีเหตุจำเป็นที่คืนไม่ได้ก็ต้องคอยบอกคอยแจ้ง
อย่ารอให้เขามาทวง ส่วนคนทวงทวงดีๆค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเพื่อนกัน อย่าเอาอาวุธมาทวงกันนะคะ
ล่าสุดที่จังหวัดตราดนะคะเพื่อนไปหาเพื่อนเพราะว่าโดนยืมเงินไปแสนห้าแล้วเพื่อนไม่มีคืน
แต่เพื่อนไปซื้อรถใหม่ซื้อรถป้ายแดงซื้อของต่างนานา

พกปืนไปด้วยยิงเพื่อนสาหัสเลยนะคะ

คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายวาทิศเชื้อฉลาด

คนเจ็บชื่อว่านายนิรุธไข่เกรดอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพเขาสมิงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโอ้โห
ในห้องนอนบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเลือดเต็มที่นอนเลยค่ะ
ผนังห้องมีรอยกระสุนปืนหนึ่งรอยด้วยนะคะ
คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะมีบาดแผลสาหัสก็คือที่จมูก
นายนิสิตไข่เกรดลูกชายคนเจ็บแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่า ผมรู้จักคนยิงนายวาทิตเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเพื่อนพ่อ
วันนั้นเขามาเขาก็ถามหาว่าพ่ออยู่ไหนแล้วก็เดินเข้าไปหาพ่อในห้องนอน
ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นเพื่อนกัน
สักพักได้ยินเสียงทะเลาะกันก็เลยเดินเข้าไปดู
โอ้โหเห็นว่านายวาทิศพกปืนมาด้วยแล้วอยู่ก็ชักปืนออกมาจ่อหัวผมเลย
พอผมเดินเข้าไปก็เลยมีการยื้อแย่งมีการปาดปืนกัน
แล้วนัดแรกเนี่ยมันยิงเข้าผนังทีนี้ทั้งตัวลูกตัวพ่อ
ก็พยายามมาแย่งปืนจากนายวาทิศสุดท้ายปืนลั่นอีกนัด
เข้าหน้านายวาทิตเต็มๆเลยค่ะ แล้วผมก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเขาฟักปืนจ่อหน้าผมแล้ว แล้วผมก็ดันช่วยแล้วพ่อดันปืนขึ้นขึ้นบนหลังคาน่าจะลั่นไปทางหลังคาหรือหน้าต่างเลยครับนัดแรกเลยครับ แล้วพอยื้อไปยื้อมา
ส่วนนายวาทิตนะคะพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียนยหญิงดชดาเจ็ดหก

เมื่อกี้คือขี่มอเตอร์ไซค์ของคนอื่นเขาอะหนีไปด้วยแล้วสุดท้ายค่อยตัดสินใจเข้ามอบตัวที่โรงพักเขาสมิง
เขาบอกผมไม่พอใจอะนิรุธที่เป็นเพื่อนเนี่ย
ยืมเงินแม่ผมไปแสนห้า
แล้วไม่ได้เพิ่งยืมนะยืมไปประมาณสองสามปีแล้วอะก็นานเนอะไม่คืนสักที
ไม่คืนไม่ว่าโอ้โหออกรถป้ายแดงบ้างล่ะ
ซื้อของอันนู้นอันนี้เยอะแยะไปหมดเลย
ทวงถามก็หลายครั้งบอกไม่มีคืนแต่ทำไมมีเงินซื้อของใหม่
แต่ครั้งนี้มันเหลืออดจริงแล้วผมก็โมโหด้วย
วงเงินแล้วก็เลยมีปากเสียงกันก็เลยชักปืนยิงเลย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราดก็บอกว่าคดีนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ก็อย่างที่ทั้งฝั่งคนเจ็บและคนเกาะเหตุให้การนั่นแหละว่าเป็นเรื่องของการยืมเงินกันจนทะเลาะเป็นการทวงหนี้
เรื่องต้นตำรวจไม่อนุญาตให้นายวาทิตประกันตัวนะคะแล้วก็ตั้งข้อหาพยายามฆ่าด้วย
ตอนนี้นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดตราดดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ